ภาวะแบบนี้ขโมยขโจรเยอะจริงๆบางคนทำทีเป็นลูกค้าปรากฏว่าเอ้า
กลายเป็นโจรซะอย่างนั้น เหมือนกรณีนี้ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะมีเอ่ออืม
ลูกค้าคนหนึ่งทำทีมาว่าเนี่ยจะมาติดฟิล์มกันรอย
แต่ระหว่างนั่งรอเนี่ยเนี่ยเขานั่งรอติดฟิล์มกันรอย
เขาก็หยิบมาทำเป็นหยิบอันนู้นอันนี้มาดูค่ะลำโพงบลูทูธที่เขาหยิบมา
ปรากฏว่าเขาใส่ไว้ในกางเกงด้านหลังเลยเนี่ยแบบเนี้ยแล้วรอจนโทรศัพท์เสร็จที่ติดฟิล์มเสร็จ
ก็ออกจากร้านไปเฉยแบบนั้นเลยนะคะ
แล้วภาพกล้องวงจรปิดนี่ไงบันทึกเอาไว้ได้หมดเลยนะคะ
ภาพวงจรปิดในร้านขายอุปกรณ์โทรศัพท์มือถือแห่งหนึ่งค่ะสามารถบันทึกภาพ
เนี่ยลูกค้าชายคนนี้เขานั่งรอเจ้าของร้านติดฟิล์มกันรอยโทรศัพท์มือถือให้อยู่
แต่ในช่วงที่เจ้าของร้านเขาเผลอ เอื้อมมือไปหยิบกล่องลำโพงที่ทางร้านเนี่ยเนี่ย
วางขายแขวนขายเอาไว้เนี่ยนะคะแล้วยัดใส่กางเกงด้านหลัง
จากนั้นก็ทำเนียนเลยนั่งรอโทรศัพท์ต่อเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
จ่ายเงินค่าติดฟิล์มกันรอยก็ร้อยกว่าบาทเนี่ยนะแล้วก็ออกจากร้านไปเลยค่ะ
ที่อาคารพาณิชย์สูงสามชั้นนะคะ เลขที่ ห้าสิบแปดทับหนึ่งเจ็ดห้า
ที่นครชัยวิลล่าซอยสองคลองหนึ่งอำเภอคลองหลวงจังหวัดปฐุมธานีค่ะ
ซึ่งชั้นล่างเนี่ยมันเป็นร้านขายอุปกรณ์โทรศัพท์มือถือที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะ
นายปรัฐพงศ์ปุระใจอายุสามสิบเอ็ดปีสามีเจ้าของร้านบอกว่า
คือเหตุการณ์นี้ย้อนไปมันเกิดตั้งแต่หกกุมภาพันธ์แล้วช่วงสองทุ่ม
มีลูกค้าชายคนนึงเดินเข้ามาในร้านแล้วก็เลือกเคสโทรศัพท์
จากนั้นก็บอกว่าช่วยติดฟิล์มกันรอยโทรศัพท์ให้ด้วยแล้วเขาก็นั่งรออยู่ตรงหน้าร้านนะคะ
ฟังเสียงของสามีเจ้าของร้านหน่อยนะคะ
เนี่ยตัวนายปัตภพงศ์สามีเจ้าของร้
เขาก็ยอมรับค่ะคือตอนนั้นมัวแต่ก้มหน้าก้มตาติดฟิล์ม
กันรอยโทรศัพท์อยู่ก็เลยไม่ทันสังเกตว่า
ร้านไปเนี่ยเขายังบอกเลยนะคะว่าเขาเห็นหลัง
เหมือนมีอะไรซ่อนไว้เหมือนกันจนปิดร้านเท่านั้นแหละ

เนี่ยถูกขโมยไปเรียบร้อย
ค่าติดฟิล์มนี่ร้อยกว่าบาทเองนะคะ
ด้านนางสมจิตสุดวังยางอายุห้าสิบเอ็ดปี
เจ้าของร้านบอกว่าอยากเตือนโจรรายนี้

เพราะลำโพงที่ขโมยไปมันก็อันละสามร้อยห้าสิบบาท

ไม่คุ้มกับการถูกดำเนินคดีและร้านโทรศัพท์ทั่วๆไป

ลูกค้าเนี่ยก็ต้องจับตาดูด้วยเหมือนกัน

ที่สภคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีนะคะ
ก็เตือนไว้สำหรับเจ้าของร้านโทรศัพท์ทั้งหลายด้วยนะคะ